ดูเหตุการณ์นี้เมื่อวานนี้เราให้ดูคลิปไปแล้ว
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อที่ขอนแก่นนะคะ

เขาบอกว่าโอ้โหเขาถูกกาดผับดัง
เป็นสิบคนมารุมทำร้ายร่างกายเขา

นี่แหละค่ะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ตามคลิปเนี่ยทางผู้เสียหายที่บาดเจ็บ

มีทั้งปืนมีทั้งกระบองค่ะ

นายทศพลใจมั่นอายุสามสิบปี
กับนายอภิวัฒน์ใจมั่นอายุยี่สิบแปดปี

แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเนี่ย
เมื่อช่วงกลางคืนของวันที่หนึ่งมีนา
ต่อเนื่องวันที่สองมีนาคมอะนะคือมันดึกแล้วประมาณสักตีสอง
ถูกกาดผับดังเป็นสิบคนมารุมทำร้ายร่างกายแล้วกาดเนี่ยมีอาวุธเต็มเลยนะ
จนเขาสลบกันไปเลยนะคะสลบแล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาล
พี่น้องคู่นี้ตามตัวเนี่ยโอ้โหแผลเต็มเลย
พี่ชายกรามอะค่ะร้าวเลยนะคะส่วนน้องชายดั้งหักนะคะ
เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองขอนแก่นเขาก็โชว์แผลให้ดูแบบนี้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบขยายผลให้เพิ่มเติม
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวอะนะคะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าข้อเท็จจริงในคืนที่เกิดเหตุมันเป็นแบบนี้แล้วก็ให้ดูคลิปนี้ไปด้วย
คือสองพี่น้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะไปดื่มกินในร้านจนเมา
ตอนขับรถกลับผู้ชายเสื้อสีดำอะนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยกัน
คือคนที่เป็นพี่ชายเปิดกระจกด้านหลังแล้วด่าผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองยืนอยู่หน้าผับนะคะ
ด่าหยาบอะค่ะขออนุญาตไม่พูดถึงกันแล้วกันนะแล้วก็ขับรถออกจากร้านไป ค่ะ
ผู้ชายเสื้อเหลืองที่ถูกด่าก็เอาขวดวิ่งไล่ตามไป แล้วปลาขวดใส่ผู้ชายเสื้อดำที่อยู่เบาะหลังรถนะคะ
ขวดแตกระจายเลยนะคนแถวนั้นก็บาดเจ็บนะคะโดนแก้วบาดกันไป
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากกาดค่ะนี่นะคะ
สองพี่น้องคนนึงเสื้อดำคนหนึ่งเสื้อขาว ถือมีดวิ่งตามมาถึงหน้าร้าน
แล้วก็ไปด่ากับผู้ชายเสื้อสีเหลืองต่อที่หน้าร้าน กาดออกมาระงับเหตุ
เอาไฟฉายเนี่ยส่องไล่สองพี่น้องคู่นี้ให้กลับไป ทีมงานกาดก็ออกมาช่วย
เพราะว่ามีคนเจ็บจากเศษแก้วที่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองปลาใส่รถของสองพี่น้องคู่นี้
แล้วก็พยายามจะคุมตัวสองพี่น้องคู่นี้เพราะว่าจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันกับผู้ชายเสื้อเหลือง
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าสองพี่น้องคู่นี้พยายามจะหนีแล้วก็เอามีดจะมาทำร้ายร่างกายกาด
นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพมันอาจจะมืดหน่อยแต่ทีมข่าวของเรามีลูกศรชี้แล้วก็มีวงกลมสีแดงให้ดูนะคะ
คือคนที่ให้ข้อมูลคนนี้เขาบอกว่าสองพี่น้องคู่นี้ที่บาดเจ็บอะเป็นฝ่ายที่มีมีดแล้วก็จะทำร้ายร่างกายกาดก่อน
แล้วก็มีกาดคนนึงโดนมีดแบบบาดเข้าไปที่หน้าด้วยจนได้รับบาดเจ็บด้วย
ทีมงานของกาดก็เลยไปล้อมสองพี่น้องคู่นี้มันก็เลยเป็นภาพตามคลิปคลิปแรกที่เราให้คุณผู้ชมดู
อันนี้เป็นข้อมูลอีกมุมนึงค่ะ ทีนี้ค่ะตำรวจว่ายังไงตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่าทางด้านคดีเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่ายที่อยู่ในคลิปนะคะมาสอบปากคำแล้ว
แล้วก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ในส่วนของสถานบันเทิงก็จะต้องออกหมายเรียกผู้จัดการหรือคนดูแลร้าน
รวมถึงกาดรวมถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรใครกระทำความผิดส่วนไหน
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามความผิดนะคะทุกคนทั้งหมดเลยนี่นะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้คือมันต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ใครก่อเหตุอะไรยังไงกันบ้างส่วนปืนของกาดที่บอกว่าโอ้โห
การมีปืนด้วยแล้วก็ไปรุมทำร้ายสองพี่น้องคู่นี้
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะว่าเป็นอาวุธชนิดไหนเป็นปืนจริงหรือไม่
แล้วก็สั่งให้ตำรวจสพเมืองขอนแก่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้มงวดในการตรวจสถานบันเทิงสถานบริการต่างยามค่ำคืนนะคะ
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้อีกค่ะเนี่ยค่ะ
ตามภาพก็จะเห็นว่ามีสองพี่น้องที่ใส่เสื้อดำกับเสื้อขาว
แล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่เขาทะเลาะกันหน้าร้านนะคะ
ต้องให้เป็นหน้าที่ตำรวจในการจัดการแล้ว แหละว่าเรื่องราวตกลงปะติดปะต่อแล้วจะ ยังไงต่อไป อืม ใช่ นะคะ